จ้ากลับมาเบรกนี้นะคะแต่ว่าก่อนจะเข้าข่าวขอเกริ่นนิดนึงละกันนะคะ
เรือนขวัญเนี่ยเล็กไม่ใหญ่จะจัดให้นะคะ
แจ๊กกะรีนกับเชอรี่นะโอ้โหแต่งตัวสวยงามไปไหนมาไหน
ไม่เหมือนเรือนขวัญเลยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะห่มผ้าแถบนุ่งผ้าถุง
สู้กับยุงอีกไปกลางทุ่งนาแต่ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ
ไปกับพี่อำพรแหวนเพชรค่ะไปดูของดีของพี่แก
ของดีของขลังอันนี้พลิกชีวิตเลยนะ
อกลับมาโด่งดังอีกครั้งจะเป็นอะไรไปติดตามกันค่ะ เกิดมาหน้าตาอย่างนี้กูอาจจะดูไม่ดีแต่กูมีน้ำใจ

เพลงนี้ชื่อว่ากูคือลูกทุ่งของพี่อำพรแหวนเพชรค่ะ

วันนี้มาถึงที่จังหวัดสุพรรณบุรี

มาคุยเรื่องความเชื่อมูเตลูต้องมาคุณผู้ชม

ไม่ใช่อะไรไปที่ไหนลำบากที่นั่น
เมนูอะไรเอ้าไปติดตามกันค่ะ
ท้องทุ่งนาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี้ย
คือที่นาของพี่อำพรแหวนเพชรจำนวน สิบเอ็ด ไร่เลยนะคะ
แต่กว่าจะออกรวงข้าวสวยงามขนาดนี้
บอกเลยว่าต้องสู้ลมสู้น้ำมาอย่างหนักหน่วง
ไม่ต่างจากชีวิตของเจ้าของนาอย่างพี่อำพรเอง
ที่ต้องบอกว่าเมื่อช่วงสามปีที่ผ่านมา
อำพรแหวนเพชรก็เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่ง
ที่โดนพิษโควิดเล่นงานเช่นกัน

ไม่มีงานแสดงดนตรีติดต่อเข้ามา
การหารายได้ด้วยวิธีอื่นก็เป็นศูนย์เช่นกัน
เจ้าตัวยังต้องดูแลคุณแม่วัยแปดสิบกว่าปีที่ป่วยอีกด้วย
ซึ่งเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐ
ว่าตัวเองก็เคยแอบมีท้อแต่ไม่เคยคิดถอย

อะไรที่ทำแล้วมีรายได้ทำหมด
รวมไปถึงเก็บของเก่าประเภทขวดพลาสติก
ขวดแก้วต่างนานาขายเพื่อนำมาเลี้ยงครอบครัวอีกด้วย
แต่แล้วก็เหมือนสวรรค์เปิดทางในเส้นทางวงการบันเทิงให้เธออีกครั้ง
เมื่อเธอได้ขี้พึ่งที่มีการปลุกเสกแล้ว
ของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกดมาครอบครองเพียงไม่กี่วัน
เธอก็มีงานต่างติดต่อเข้ามามากมาย
ทำให้ชีวิตพลิกมาโด่งดังอีกครั้ง
วันนี้เรือนขวัญเลยขอบุกมาดูสีพึ่ง

ตำส้มตำไปคุยกันไป
แบบแซ่บม่วนๆไปเลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

เพิ่งเคยเจอตัวจริงตัวเป็น

บอกเลยว่า สาวสวยอ่อนกว่าวัยมาก

สวยไปหมดแล้วสวยไปหมดแล้ว

คุณแม่อำพรจ๋าอยู่วงการนี้ค่ะ

มีสีพึ่งเป็นของดีติดตัว

เอ่อมันจะบุญชูนะคะ
เป็นยังไงแม่ มันยาวๆไง

พี่สาวบอกว่าเออเนี่ยฉันมีสีพึ่งอยู่

ก็จะเกิดสิริมงคลเกิด ทำมาค้า

โอ้ยตายแล้ว ฉันอยู่ที่ไหนแค่เปิด

ยังยังยังไม่ได้ใช้
แค่ได้ไปนะคะมันก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์

พอได้สีผึ้งมาเนี่ย

กี่เม็ดดีแม่กี่เม็ด ฮะ

ก็อาจารย์เทวันทรัพย์แสนยากร

อุ้ยหนูอำพรแหวนเพชรว่างไหมวันนี้วันนี้
เนี่ยอาจารย์อาจจะให้หนูไปร้องเพลงของหลวงปู่หมุนเนี่ย

เราก็ไม่คิดว่าเราได้สีพึ่งหลวงปู่มานะ
แล้วเราจะได้มีโอกาสได้ไปร้องเพลงที่วัดหลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง
นั่นแหละก็คือความมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้น
แล้วหลังจากนั้นก็เราก็ได้มีโอกาสได้ใช้ก็
แล้วก็จะขอเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ

สุดที่ออกเพลงมากูคือลูกทุ่ง
กระแสดีมากแม่แม่พูดถึงเพลงนี้หน่อย

อาจารย์บอกว่าเพลงรอเจ้าของ
ของ เกิดมาหน้าตาอย่างนี้

แต่กูมีน้ำใจ
เกิดมาหน้าตาอย่างนี้กูอาจจะดูไม่ดีแต่กูมีน้ำใจ
ตั้งแต่เล็กๆโตมาคำพูดคำจากูพูดแต่ภาษาไทย
ลูกทุ่งลุยนาตามประสาบ้านนอกเพลง
ลูกทุ่งกูขอบอกมันอยู่ทุกซอกหลืบใจ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่อำพรแหวนเพชรมากเลยนะคะ
ที่มาให้เราเนี่ยมาเยี่ยมเยี่ยนถึงสุพรรณบุรีเลย

ยินดีมากๆเลย อยากให้มาบ่อยๆนะคะ โอ้นะคะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ

ฉันตบมือให้เลยนะคะ เขาก็ร้อง
ได้ตำบักหุ่งกับเขาก็เป็นของกูคุณ

อันนี้คือยุงกัดไปกลางทุ่งนา

ยุงกลางทุ่งนาเขาไม่ได้กัดคนนะเขากัดแต่

เออนั่นแหละเชอรี่เป็นอย่างนั้นแหละ

ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
อันนี้เออนะคะสะบัดผ้าถุงไป
ขอบคุณด้วยนะคะพี่อำพรแหวนเพชรนะคะ
รวมถึงศิลปินท่านอื่นเตรียมตัวเตรียมใจไว้ที่ดี เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐจะบุกไปถึงที่เลยนะคะ นี่แม่อำพรก็ดูเราสดๆด้วยเหมือนกันนะ ขอแม่ ปังๆเฮงๆ เออนะคะ สวัสดีค่ะ